เอาล่ะบอกไว้แล้วว่าจะพาไปกินเมนูไข่มดแดง

ต้มจะบอกว่าต้มกับทอด
ต้มกับทอดนะ ผู้ชายอยากกินแล้วแหละ
ไปกินหมกไข่มดแดงค่ะ

พูดถึงความอร่อยแล้วต้องยกให้หมกไข่มดแดงของเจ๊ยง
หรือนางลำยงเพ็ญวิจิตรค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเจ๊ยงที่ตลาดใต้จังหวัดพิศนุโลก
ชาวพิษโลกเขารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคุณ

ตลาดนี้เป็นตลาดที่มีของป่าขายเยอะ
และเมนูเด็ดเนี่ยเราเคยนำเสนอไปแล้ว
ของเจ๊ยงก็คือแอบพึ่งหรือว่ารังพึ่งหลวงห่อใบตองย่างนะคะ ครับ
แต่ว่าวันนี้เจ๊ยงกลับมาพร้อมกับเมนูเด็ดอีกครั้ง
นั่นก็คือหมกไข่มดแดงนี่แหละค่ะคุณ
สูตรของเจ๊ยงเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อันนี้เป็นเมนูเก่าที่เจ๊ยงเนี่ยเคยนำมาจำหน่าย
ว่าเป็นของดีที่ชาวพิศนุโลกชอบเวลาทานก็จะแบบโรยเกลือพริกไทย
ไอ้ที่เอารังพึ่งไปย่างใช่ไหมที่ฉันจำได้

จำได้แล้วเราเคยนำเสนอไปด้วยนะ
ใช่แล้วครับรสชาติเนี่ยเค็มมันนะเป็นรสชาติอร่อย
ยงมาทีไรนี่เรียกว่ามีเมนูเด็ดโดนทุกครั้งเลยนะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้อย่างที่บอกไปว่าเมนูห่อหมกไข่มดแดงนี้

เพราะสูตรเฉพาะด้วยการผสมเครื่องแกง
ที่ตำด้วยสูตรของตัวเองนะคะ
มีใบโหระพาหอมแล้วก็มาตักใส่ใบตอง
ย่างบนเตาถ่านร้อนก็จะได้กลิ่นหอม
รสชาติที่แบบถึงพริกถึงเครื่องจริง
น้ำลายไหลแล้วเป็นตาแซ่บแห้ง
ราคาห่อนึงนี่นะคะก็สมเหตุสมผลนะ
ห่อใหญ่นะเนี่ยอ้วนเลยนะไข่มดแดงแน่นเลยนะ

หรือใครอยากจะเอาไข่มดแดงไปปรุงเองที่บ้าน

สดก็ขายถูกนะขีดละเจ็ดสิบเอง
เพราะว่าที่เคยเล่าไปนะครับขีดหนึ่งจริงเนี่ย

กิโลกรัมนี่เป็นพัน ถูก
คราวนี้ต้องบอกเลยว่าเจ็ดสิบบาทต่อขีดเนี่ยเป็นราคาจับต้องได้
แล้วก็คู่กับอะไรล่ะผักหวานไงคะ
ใช่แล้ว นี่กำเบอร์เรอเลยนะคะ
กรัมละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตลาดใต้พิศนุโลก
ใครอยากจะกินไข่มดแดงกินผักหวานหรือว่าเมนูป่าเนี่ยนะคะ

แม่ผมไปบ่อยที่พิศนุโลกเดินตลาดใต้นี่เดินประจำ
ซื้อมาฝากคุณด้วย โอ้โหผมต้องไปด้วย
อ๋อเหรอ คือความลำบากเนี่ยก็คือ
เวลาขนของเนี่ยเต็มสองมือเลย
คือบางทีผมยังบอกคุณแม่เลยว่าเวลาไปตลาดใต้เนี่ย
ไม่ต้องเอารถเก่งไปนะไปเช่าสิบล้อไปดีกว่า

นี่จะฟ้องคุณแม่ใช่ไหมว่าผมถือ
ไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยวถ้าคุณแม่ทำเดี๋ยวเรียกลูกสองคนไปทานได้ขอบคุณค่ะ

ช่วยสิคุณแม่รสมือเยี่ยมมากเลย

มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วยนะคะว่าเคยทานหมกไข่มดแดงอร่อยมาก